โดยคุณกริชัยคุณโทนั้นไปเกาะติดสถานการณ์ที่นั่นนะครับ
เพื่อไปต้อนรับความสำเร็จของทัพนักฟุตซอลทีมชาติไทย
เข้ามาต้อนรับแล้วก็เข้ามาขอถ่ายรูปมอบดอกไม้ให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่ พาทีมช่วยกันคว้าอันดับสามในศึกชิงแชมป์อาเซียน
พร้อมกับคว้าตั๋ว ไปลุยศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศโคลัมเบียนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ
ก็ การเดินทางมาล่าสุดนะครับก็นำทีมมาโดยวิกเตอร์เฮอร์มันกุนซือทีมชาติไทยชาวฮอลแลนด์นะครับ
พร้อมด้วย นักเตะในทีมก็นำโดยเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์นะครับ
ยิงไปสิบสี่ประตูแล้ววันนี้เองนะครับก็มีพลตำรวจโทพิสันจุลดิลก
เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับพร้อมด้วยบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลไทยนะครับ ก็มาต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีกับผลงานด้วยนะครับ
ซึ่งผมเองได้มีการพูดคุยกับเจ้าอาร์มนะครับ ถึงผลงานที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวในการคว้าดาวซัลโวได้นะครับ
จ้าตัวบอกว่าดาวซัลโวครั้งนี้เนี่ยขอขอมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่ของเขานะครับซึ่งก่อนไปเองเนี่ย เจ้าตัวบอกว่าร่างกายอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมด้วยเพราะว่าเขามีภารกิจเนี่ยอบรมกับทางตำรวจเพราะว่ารับราชการกับทางตำรวจด้วยแต่ช่วงแรกๆเนี่ยพอไปถึงที่อุซเบย์เนี่ยเจ้าตัวบอกว่
มีการปรับตัวนะครับแล้วก็ค่อยมั่นใจขึ้น
จนทำให้ฟอร์มของตัวเขาเองเนี่ยกลับมาด้วยนะครับ
นอกจากเจ้าอามเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสพูดคุย
แล้วก็สัมภาษณ์กับทางคุณอดีศักดิเบนจสิริวัลด้วยนะครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลไทยก็บอกว่าในส่วนของอนาคตของ
วิกเตอร์เฮอร์มันกุนซือเนี่ยนะครับ ก็หลังจากนี้
จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาลือเกี่ยวกับการนำทีมแนวทางต่อไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีการยืนยันเลย
ว่าวิกเตอร์เฮอร์มันจะเป็นกุญสือทีมชาติไทย
นอกจากวิกเตอร์เฮอร์มันแล้วเนี่ยเราจะพยายาม
ประมาณว่าหาโค้ชที่ดีที่สุดเพื่อทีมทีมฟุตซอลไทยก่อนที่จะไปนะครับ
ซึ่งวิกเตอร์เฮอร์มันก็จะต้องทำแผนงานนะครับ
อาจจะมาคุมทีมชาติไทยในการที่จะลุยศึกฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียก็เป็นได้ด้วยนะครับ
ครับเรื่องของเงินอัดฉีดครับคุณเกริกชัยครับมีข้อสงสัยก็คือหนึ่งล้านบาท
นั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้อีกคนละหนึ่งแสนบาท

คือคนละก้อนครับอีกหนึ่งแสนเนี่ยเป็นทางคุณอดิศักดิ์นะครับ
ที่เข้าไปพูดคุยขอจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอหนึ่งแสนแต่ในกรณีที่ตอนนี้นะครับถ้ากกทเนี่ยให้เพียงคนละห้าหมื่นเนี่ยคุณอดิศักดิ์ก็บอกว่า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับ
จะมอบเงินส่วนตัวให้อีกห้าหมื่นเป็นหนึ่งแสนตามที่มีข่าว ก่อนหน้านี้มานะครับ
ครับก็คือเพิ่มเป็นก็คือหนึ่งแสนต่อคนเอางี้ดีกว่าสรุปกันนะครับ
แล้วรวมคนละก้อนกับหนึ่งล้านบาท
มีภาคเอกชนเดินทางไปบ้างไหมครับวันนี้

รวมถึงมีการมอบเงินรางวัลกันที่ไหนครับ
ตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับในการที่จะมีห้างร้าน
หรือว่าผู้สนับสนุนที่จะมามอบเพิ่มนะครับ
แต่เชื่อว่าด้วยกระแสตอนนี้
วงการฟุตซอลไทยแล้วก็ผลงานของนักฟุตซอลไทยเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีผู้ที่ให้ความสนใจมาสนับสนุนด้วยนะครับ
ซึ่ง ในเดือนเมษายนนี้นะครับช่วงปลายปลายเดือนนี้นะครับ
ก็จะมีการจัดฟุตซอลลีกด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการเตรียมสู้ศึกฟุตซอลโลก
แล้วรายการที่เหมือนกับเป็นตัวแทนทีมชาติเนี่ย
ก็จะมีมีรายการอย่างชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
นี่ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่แฟนจะให้การตอบรับมากน้อยแค่ไหนครับ

ก็ในส่วนของรายการที่จะ เตรียมความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ย
เพราะว่าอาจจะเป็นสิทธิ์ของชลบุรีเวฟแต่จะมีการจัดการแข่งขันฟุตซอล
ซึ่งจะมีการเชิญประเทศดังไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือสเปน
หรือว่าอาจจะเป็นประเทศที่ถ้าเรามีการจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์โลกออกมาแล้วเนี่ย
มีทีมไหนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราอย่างอเมริกาใต้อาจจะเป็นปารากวัย
หรือว่ายุโรปอาจจะเป็นรัสเซียเนี่ยเราก็จะมีการเชิญทีมที่ อยู่ในโซนอยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา
อุ่นเครื่องที่ที่ประเทศไทยนะครับรวมไปถึงจะมีการไปเก็บตัวในต่างประเทศ
ซึ่งทางคุณอดิศักดิ์เนี่ยเขามองไปที่สเปนหรือว่ารัสเซียรวมไปถึงคาซัคสถานด้วย
ครับเอาละครับไงช่วงนี้เดี๋ยวปล่อยบรรยากาศให้คุณกชัยนั้นไปทำข่าวต่อนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็รบกวนเชิญนักฟุตซอลมาออกรายการที่นี่ด้วยนะครับ
เพื่อร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งนะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ